คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช หวาดเสียวจริงๆนะ
กล้องวงจรปิดเห็นชัดเลยว่าคนร้ายนะฮะที่ยืนอยู่เนี่ย
เอามีดเดยไก่เนี่ยปักลงหัวพ่อค้าหมูครับ

นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะ หวาดเสียวจนเราต้องหยุดภาพเนี่ย

กล้องวงจรปิดนะครับในร้านน้ำชาอยู่ในตลาด
รวมพืชผลหัวอิด ตะบนโพเสด็จอำเภอเมือง

บันทึกภาพทวีศักดิ์ครับคุณทวีศักดิ์หรือว่าโตเกื้อกูล
อายุสี่สิบเก้าเป็นพ่อค้าหมูนั่งจดรายการสินค้าอยู่
ก้มหน้าก้มตากดโทรศัพท์อยู่หน้าร้านน้ำชาน่ะ
ไม่ทันระวังตัวจนมีผู้ชายสูงคนนี้
มาหยุดอยู่ด้านหลังแล้วคุณผู้ชมฮะ

แล้วก็ปักมีดเดยไก่ยาวประมาณสองเซนติเมตร
เขาบอกว่าปักลงกลางหัวอย่างแรงนะครับ

คุณทวีศักดิ์ตอนนั้นอารามตกใจครับ
ลุกขึ้นมาต่อยคนร้ายนะฮะยังไม่รู้สึกเจ็บตอนนั้นนะครับ

นี่คุณผู้ชมฮะไปทำแผลมาแล้ว
ยื้อแย่งยื้อแย่งกันอยู่จนชาวบ้านแถวนั้นเข้ามาช่วยนะครับ
นายทวีศักดิ์นะครับก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชและกู้ภัยเข้าตรวจสอบนะครับ
เพราะว่านายทวีศักดิ์ถูกแทงรวมสองแผล

จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับหลายคนเห็นภาพแล้ว

คือมันเป็นมีดเดื่อยไก่ความยาวประมาณสักสองเซนติเมตรอะครับ
ท่านพ้นขีดอันตรายมานั่งเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแล้ว

คนร้ายมีชื่อเล่นชื่อสม่อรู้แค่นี้
ชื่อจริงนามสกุลจริงไม่รู้อายุสักห้าสิบกว่าเป็นคนลานสกา

ไม่เคยรู้จักหรือมีปัญหากับสม่อมาก่อนเลยนะ
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดเล่าบอกว่า
เขาเพิ่งมาทำงานเก็บขยะในตลาดได้ สองสาม วันเอง

คาดว่าผู้ก่อเหตุเมาเหล้าแล้วก็คลุ้มคลั่ง
เพราะว่าโอ้โหกลิ่นละมุดหึ่งเลยครับ
เลยบอกว่าผมไม่เคยเห็นหน้าเลยผมมานั่งนี่ทุกวัน ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยคุย ไม่เคย
มาทำบินว่าเออบอกลูกน้อง
ว่าเออพอเสร็จปุ๊บอะพอน้องทำ

ตำรวจตามไปหาซัมม่อที่ห้องเช่า
ไม่เจอครับกุญแจล็อกจากด้านนอก
ตัวไม่เจอ พอไปดูข้างในห้อง ค่ะ
โอ้โหข้าวของเครื่องนอนวางเกลื่อนกระจายเลยนะครับ
ตำรวจชุดสืบสวนตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ชื่อนามสกุลจริงของสม่อเนี่ยนะครับ